แบบว่าอัปเดตแฟชั่นของสยาม ค่ะก็

น่าจะแบบว่าครบทุกทุกแบรนด์เลยค่ะ

อย่างของย่านี่เป็นยังไงบ้าง ค่ะก็

ซึ่งย่าว่ามันก็ตอบโจทย์
เลยค่ะ แฟนๆหลุยก็สามารถมาช็อปได้ มาช็อปกัน

หลายคนแชวน์เรื่องนี้ค่ะ

ตอนนี้ไปไหนก็มีแต่คนแซวเรื่องนี้ค่ะอืม ก็ก็น่ารักดีค่ะน่า
รักดีค่ะ ก็ ก็เผลอหลุดออกมานั่นแหละค่ะ แต่เหมือนหน้า

ฉันพูดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือโดยปกติเวลาแบบอยู่ในที่สาธาร
คะแบบนี้มีเรียกแบบนี้บ่อยไหมคะ ก็

เราเราไม่ค่อยเรียกชื่อกันนะคะ

ให้กันอยู่แล้ว กลายเป็นว่าพอหลุดออกมาแบบนี้หลายคนก็มองว่าเป็นคำที่เรียกกันปกติอยู่แล้วหรือเปล่า

ค่ะ ฮะโอ้ยไม่ไม่ไม่ค่ะยาวไป อันนี้อย่างเงี้ยหรอ ภาษาอังกฤษว่าอะไรอะพี่ไม่ค่อยเก่งเลยอะเรื่องเนี้ย ไม่เอา เราเผลอ
บางบางทีก็เรียกเหมือนที่พี่แบร์เขาเรียกแล้ว
พี่ย่าเห็นกระแสในโซเชียลไหมคะแฟนๆแฮชแท็กเลย ค่ะ อ๋อ เห็นค่ะ ก็ ก็หนูเอาเอาหนูดูเองหนูก็ว่ามันน่ารักค่ะ คิดไหมว่าว่าคนจะ
Repost กันเยอะมากอะข้อความนี้ โพสต์เยอะมาก เยอะเยอะมากค่ะ

แบบนี้ค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบอันนี้ก็
ชัด ชัดถ้อยชัดคำดีค่ะ
หลังจากสัมภาษณ์เสร็จมีแบบไปแซวพี่ณเดชน์ไหมว่าเมื่อกี้หลุดอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็

ค่ะ แล้วอย่างนี้ก็คงไม่ต้องบอกแล้วว่าสถานะคืออะไร ก็ตาม
ดูเหมือนช่วงช่วงหลังจะมีแบบภาพหวานๆคำหวานๆ

ก็ล่าสุดเชียงใหม่ ว่า

กับ react เรามากเลยนะ จริงเหรอคะ

พี่เขาก็ตั้งใจซื้อให้อยู่แล้วค่ะคือเรา

มี plan แบบมาราธอนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รองเท้าหนูอาจจะแบบไม่ดีพอในสายตาพี่เขาเขาก็เลย
ซื้อ ให้ เราก็ ขอบคุณด้วยการกราบแทบอก

เออ มีไหมจำจำ moment อย่างนั้นจริงไหม

คุณค่ะเขาเขาซื้ออะไรให้หนูก็ขอบคุณทุกครั้ง
แต่ moment ที่ฟินคือเขาบอกว่าพี่ณเดชน์จับแก้มเรา
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วค่ะ

คนก็อยากที่แบบเออจะเห็นคู่นี้แต่งกัน

มีคิดอะไรไหมอะยา คือเพื่อน ไม่

หนีไปหลายคู่แล้วนะ มา ไปแต่งงาน

เรารู้แล้วค่ะว่าตารางชีวิตเราแน่นมาก

ไม่ได้คิด มีคุยกันบ้างยัง ยังไม่กล้าคุย

เหมือนคู่คิมก็ก็ยอมแพ้ในความหวานของคู่
อ๋อ อันนี้คือ ยอมรับว่าเราเหนือกว่าอย่างนี้หรอ จริงเหรอ
ถ้าหนูบอกว่าไม่ก็ไม่ได้แล้วล่ะ

ค่ะ น่าจะต้องชนะแล้วล่ะค่ะ เราว่าเราชนะใส

จะหวานมากกว่านี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมคะ จะเปิ

หวานใน กอง ค่ะ ไม่หรอก

เหมือนมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นไหมเพราะว่า
ถ่ายด้วยกันเงี้ย ค่ะแต่ว่า
แต่ว่าพวกเราเราทั้งคู่เป็นพวกจริงจัง

ถ้าทำงานมันก็ทำงานจริง

เริ่มเปิดกล้องเดือนไหน คะ เอ่อ จ

อีกโมเมนต์หนึ่งที่คนอิจฉาเหมือนกันเหมือนพี่ณเดชน์แบบไปนั่งรอ
ทาเล็บเหมือนเราอะไรอย่าง งี้ อ๋อ ค่ะ ก็

อ๋อคือเราชวนเขาไปทานแต่แรก ใช่ค่ะ

ยอมค่ะ ก็คือลายสีอะไรเหมือนกันเลย เหมือนกัน
เลยใช่ค่ะ มองเห็นอนาคตณเดชน์เลยนะคะ ถ้ายอมขนาดนั้น แต่เขา

รั้งเดียวนะ เมื่อย
แสดงว่าพี่ณเดชน์นี่ก็คือว่าง่ายอยู่ใช่ไหมให้ทำอะไร

ไม่เขาก็ดื้อพอสมควรของ
เขา โอเคค่ะ